คุณเบิร์ตครับคุณเบิร์ตก็คือแฟนของคุณแตงโมเนี่ย เป็นหนึ่งคนที่ได้รับการให้กำลังใจเยอะมาก ฮะ
หลายคนเป็นห่วงว่าคุณเบิร์ตคุณจะทำอะไรที่หลายคนกลัวหรือเปล่า
กลัวว่าคุณเบิร์ตจะที่บอกว่าจะลงไปต่างจังหวัดจะไปหลังจากเสร็จงานนี้จะไปต่างจังหวัดเลย
แล้วก็มีประโยคนึงที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเสร็จงานนี้ผมก็จะไปแล้วไอ้ประโยคนี้แหละฮะ
เป็นรูปคู่กับคุณแตงโมในอิริยาบทต่างครับน่ารักเลยฮะ
ทำกิจกรรมร่วมกันนี่ ตรงนี้จะเขียนว่าเหมือนจะโดนสิงอะ

แล้วก็มีการโพสต์เพลงคิดถึงของวงซิลิฟูด้วย

แฟนสาวของเขาว่าไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดเนี่ย
เขายังคงคิดถึงคุณตังโมทุกลมหายใจครับ ลองนึกดูว่าถ้าประสบเรื่องราวแบบคุณเบิร์ต
แบบนี้นี่โอ้โหน้ำตาจะไหลครับ ส่วนหน้าแรก ไอ จี ของคุณเบิร์ตครับโพสต์ภาพคุณแตงโมในชุดเดรสสีแดงเลยนี่

แล้วก็แนบหัวใจสีขาวแล้วก็นกพิราบขาว
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงความรักอันบริสุทธิ์
ที่มีต่อดวงวิญญาณของนกพิราบน้อย

ชาวเน็ตเข้าไปให้กำลังใจกันล้นหลามเลยครับ

ส่วนใหญ่ก็ส่งกำลังใจให้กับคุณเบิร์ต

บอกให้คุณเบิร์ตเนี่ยกินข้าวด้วยหลังนี่ดูสู้ผอมเลย

ขอบคุณคุณเบิร์ตที่ทำให้เห็นถึงความรักอันบริสุทธิ์
ทำให้รู้ว่ารักแท้เนี่ยยังมีอยู่จริงครับ
เป็นความรักที่หลายคนอิจฉานะฮะว่า
คุณเบิร์ตเขาทำตัวแบบธรรมดามาก
เป็นคนธรรมดาแต่สามารถชนะใจคุณแตงโมได้
เป็นผู้ชายธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะ